เรื่องนี้กันหน่อยค่ะไม่ใช่เรื่องขำนะคะเป็นเรื่องที่โอ้โห
เห็นแล้วสะท้อนว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริง
แต่พอฟังเสียงที่มิจฉาชีพเขาคุยบางคนก็แอบขำอะเนาะ
โทรหาตำรวจโดยที่มิจฉาชีพก็คงจะไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
โทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณอะต้องใช้หนี้นะเพราะมีผู้หญิง
คนหนึ่งเป็นหนี้เขาแล้วผู้หญิงคนนี้มาร่วมหลับนอน
งงไหมล่ะคะไปฟังดูหน่อยว่ามิจฉาชีพเขาพูดว่าอะไรบ้าง

แล้วโทรมาหาผมเนี่ยต้องการอะไรครับ
คุณคือใครคุณคือใครคุณคือใคร คุณเป็นใคร
เจ้าหนี้คุณคุณชื่อคุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไร ผมชื่อสมชาย ฮะ ผมชื่อสมชาย สมชาย

ลืมครับลืมครับ อ๋อ
ลืมทั้งนามสกุลและบ้านเลขที่อยู่ที่ไหน
บริษัทนี้อยู่ที่ไหนอะ ลาดพร้าวเหรอ

คุณโทร อ๋อแล้วแล้ว
เอาของคุณไปอะ อ่าแล้วก็
แล้วก็เป็นอ่าแล้วก็เป็นอะไรกับผมอะ ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าถ้าติดต่อผมไม่ได้ติดต่อสารวัตรวิโรจน์อะมันเขียนแบบนี้มันบอกว่า
ก็คุณมาเอาที่มาเอาที่หาดใหญ่ผมอยู่หาดใหญ่มาเอา
ดิ มาเอาที่หาดใหญ่มา เออมามามาเอา

นี่ค่ะพันธุ์ตำรวจโทวิโรธอินทรเพชรสารวัตร
สอบสวนสพหัดใหญ่ครับแต่มิจฉาชีพก็เรียกชื่อว่า
วิโรธนะคะเรียกชื่อถูกนะเรียกชื่อถูกนะ

คือถ้ามันมั่วเบอร์แต่ว่ามันเรียกชื่อถูก

ต้องได้ข้อมูลอะไรจากแบบนึกออกไหมคะ

มิจฉาชีพก็บอกว่าชื่อสมชาย

บอกว่าสารวัตรวิโรธติดหนี้อยู่นะต้องใช้หนี้นะ
แต่ว่าหนี้นี้มันเป็นของนางสาวอรนุษย์

นางสาวอรนุษย์บอกว่าให้มาทวงกับวิโรธ

ก็เลยโทรมาทวงนี่ไงแบบนี้ค่ะ
นี่ฮะคือคือสุดท้ายเนี่ยสารวิโรธบอกว่า
อึ้งเลยคืออึ้งที่บอกคือมาร่วมหลับนอนอะไรด้วยนี่แหละนะ
ซักไปซักมาเนี่ยบอกให้นั่งเครื่องบินมาเอาที่โรงพักหาดใหญ่
สมชายตัดสายทิ้งไปเลยฮะ ค่ะ
สารวัตรวิโรธท่านยืนยันนะครับไม่รู้จักนะฮะ
สมชายทั้งอรนุษย์เชื่อว่าเป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพนั่นแหละ
โทรมาแบบจะหลอกเอาเงินอะแต่ได้เบอร์โทรมาจากไหนแถมเอ่ยชื่อเอ่ยยศอะไรถูกเนี่ย
ก็เลยฝากเตือนประชาชนว่าถ้ามีใครโทรศัพท์มาแบบนี้เนี่ย
ท่านไม่ต้องตกใจกลัวค่ะนะ
อย่าไปตื่นตนกตั้งสตินะอย่าไปหลงกลมัน นะ